เพราะข้างหลังมันหนีได้นะ

ต้องระวังตรงนั้นด้วย
มารอชั้นสองครับ
ต่อครับเพื่อใช้ของเพื่อที่จะ การ ตั้งเป้าไว้ประมาณนี้ ท่านสตอ ท่านสตอเจ้าหน้าที่เราไม่ได้ใช้ ครับ ขออนุญาตท่านครับอนุญาตท่านนี้ว่าตอนนี้ผมอยู่ที่นี่มาสอง
สองคืนแล้วผมที่ผมเสี่ยงมากพอสมควรแต่ยังยังมีอยู่ คือวันนี้เนี่ยได้รับมอบหมายจากท่านตรงนี้เนี่ยเบื้องต้นเนี่ยรับรายงานจากพื้นที่เนี่ยช้าไปนิดหนึ่งเนื่องจากว่า

ก็ปัญหาตั้งแต่บ่ายมาก็แก้ปัญหาได้ระดับหนึ่งแล้ว

นี่

ครับ ครับผมครับผมครับผม ครับครับครับครับ ก็ช่วงนี้ครับ
ครับครับครับ ได้สี่สิบหกคนมากผมคิดว่ามากพอสมควรตอนนั้นจ้างจ้างมาโดยผู้อำนวยการโรงพยาบาล